ไปดูการทำให้ควายมันดูงดงามตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยครับ
นี่ หัวและตัวงดงามแล้ว เหลือแต่เท้านี่แหละ ไม่พอ
ทำสปาเหรอ เฮ้ย ทำเล็บฮะ จริงๆเจ้าตัวใหญ่ๆเนี่ย
ควายตัวนี้ชื่อว่าเจ้าใหญ่ห้างนา
เป็นควายตัวผู้เป็นควายสายประกวดเออ
เป็นของใครเป็นของคุณปวิทย์ชิมพาลีเจ้าของควายนาคาเฟ่
ในอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี นี่ต้องพามัน ค่ะ
มาอยู่ที่เครื่องตรงนี้เรียกว่าเรียกว่าเครื่องอะไรผมก็ไม่รู้นะ
ค่ะไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ยกสูงเลยล่ะ แต่ว่าเป็นวิธีการทำ

ไม่แน่ใจทำเจลหรือทำแบบไหน

ก็น่าจะขัดทำความสะอาดให้มันขึ้นเงา

แล้วดูท่าทางของเจ้าควายตัวนี้นิ่งเลยนะ

สบายนะ ราวกับว่าผ่านเรื่องราวแบบนี้มานานแสนนาน รู้เลยว่าจะต้องทำอะไร ดูฟินอะดู ฟิน
ส่วนคนที่มาทำให้ชื่อว่าช่างบริสเป็นนักทำเล็บควายมือทอง
จริงการันตีฝีมือฮะเขาเดินสายทำเล็บควายมาแล้วทั่วประเทศ
การส่งควายสายประกวดเนี่ยจ้างเลยนะโทรตามเลยนะ
ต้องเดินทางไปถึงที่ไปจัดการให้เลยนะ นี่ขัดส้นเท้า
ผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะ
ในการขัดทำความสะอาดเจ้าพวกเล็บเท้าของควายบ้างวัวบ้างหรือม้าไหม อ่า

ว่าวิธีการมันน่าจะคล้ายกันนะ

แต่วัวควายก็จะลักษณะแบบนี้นี่แหละ
เขาบอกว่าทำแบบนี้เนี่ยอย่างแรกที่ผมบอกไปคือความสวยงามใช่ไหม
อีกหนึ่งจุดประสงค์ไม่ให้มันเจ็บ
เพราะถ้าปล่อยไปนานกีบเท้ามันมาชนกัน

เวลาควายหรือโคเนี่ยมันเดิน

คือเป็นเล็บขบ

คุณพอใจหรือยัง
นี่จะบอกให้ฟังว่าทำอย่างนี้แล้วเนี่ย

เอาอีกแล้ว ก็เคยเป็นมาก่อน

ก็เหมือนกับคนเราเวลาไปทำเล็บเท้าเล็บมือนี่แหละ

ผมก็รู้อีกเพราะผมเคยเป็น

คือเรื่องของเรื่องเอาจริงนะคนเรา

เท้าของผมเนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยให้เล็บเท้ามันยาว
แล้วเราใส่รองเท้าที่แบบว่าแน่น

เล็บมันก็ขูดมันบาดเท้าตัวเองนะ

ถ้ามันเดินแล้วเล็บมันสีกันมันเบียดกันเนี่ย

แล้วยิ่งเป็นควายประกวดด้วยเสียบุคลิกนะ
ก็ต้องส่งเข้าสปาซาลอนอย่างนี้ไป
ควายหรือโคก็เข้าสปาซาลอนอย่างนี้